พักหลังเนี่ยหันไปเอาดีทางด้านงานละครเยอะเลยทีเดียวนะคะ
สำหรับสาวเสียงใสอย่างแป้งโกะ

เพราะว่ามีข่าวดีว่าจะมีซิงเกิลใหม่กันด้วยค่ะ
หันไปเอาดีด้านงานละครอยู่นานนะคะ
ล่าสุดนักร้องเสียงใสแป้งโกะจินตนัดดา

ครั้งนี้เจ้าตัวเขาขอส่งมินิอัลบั้มแรกในชีวิตออกมา
เอาใจแฟนเพลงที่รอคอยให้หายคิดถึงกันเลยค่ะ

แป้งโกะก็ควงอดีตหวานใจอย่างว่านชัยอาคิระค่ะ

มาพูดคุยถึงเรื่องราวเบื้องหลังการทำงาน

โดยนักร้องสาวก็เผยว่ามินิอัลบั้มชิ้นนี้เป็นความตั้งใจ
ที่อยากจะถ่ายทอดบทเพลงแนวอคุสติก
ให้แฟนได้คอยได้ฟังกันด้วยนะคะ
พร้อมกับเพิ่มความพิเศษด้วยโฟโต้บุ๊กค่ะ

และก็ไปฟังเสียงเพราะกันได้อย่างจุใจนั่นเองค่ะ
เป็นมินิอัลบั้มเนาะ

แต่ว่าด้วยความที่เราเองก็มีซิงเกิ้ลออกมาเรื่อยนะคะ

เขาเรียกว่าอะไรโฟโต้บุ๊กแนบมาด้วยอะไรอย่างนี้
ก็เลยรู้สึกว่ามันก็น่าจะคุ้มค่ากับเขาทางใดทางหนึ่ง
แต่ว่าถึงจะมันมีแค่ห้าเพลง

แล้วก็ทุกเพลงก็มีความหมายกับเราทั้งหมด

ว่าบางทีเราอาจจะตั้งใจทำเพลงทำอะไรอย่างนี้
แต่ว่ามันก็อาจจะช่วงจังหวะเวลา

เพราะว่าเราก็ได้ลองทำงานหลายแบบ
ส่วนเรื่องที่แป้งโกะต้องมาทำงานร่วมกัน

แป้งโกะบอกว่าก็เป็นเพราะว่าทั้งคู่เนี่ย

ก็เลยทำให้สามารถกลับมาร่วมงานกันได้

เรื่องนี้นะคะหวานใจคนใหม่เองก็ไฟเขียวด้วย
แฟนสบายใจได้โอ้ใจกว้างเนอะ

แล้วแบบยังไงยังทำงานด้วยกันได้ไหมอะไรอย่างนี้
คือด้วยความที่เราเหมือนกับว่าเลิกกัน

แล้วก็รู้สึกว่าเราแบบว่าเป็นเพื่อนดีกว่าอะไรอย่างนี้
ดังนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยราบรื่นมาก

คือก็อยากทำเขาเรียกว่าอะไรอะ
ก็อยากเป็นคน ปกติที่เหมือนมีแฟนอะไรอย่างนี้

ก็เหมือนคนอื่นนะคะคิดว่านะ
ก็ก็เหมือนแบบเออเรา happy เราก็เราก็ถ่ายทอดออกมาว่าเรา happy โอเคเลยอะดิฉันไม่รู้จะพูดอะไรแฟนเก่าแฟนใหม่เจอก็ได้ happy ก็ชีเสียงสวย